ทีนี้ค่ะมาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราล่าสุดนะคะ
ตัวเลขภาพรวมจะขึ้นอยู่มุมจอแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งรายการค่ะ
วันนี้พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นอีกสองรายนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มไม่มีผู้ที่รักษาหายเพิ่มเติมค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญนะตอนนี้ก็คือหลังจากมีการคลายล็อกระยะสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด พฤษภาคม
คือตอนนี้สำคัญมากต้องประเมินประเมินดูสถานการณ์ว่าเมื่อคลายล็อกแล้ว
ตัวเลขยังเป็นเลขตัวเดียวยังเป็นที่น่าพอใจแบบนี้ไหม
เพื่อที่ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีการคลายล็อกเพิ่มเติมในระยะต่อไปนะคะ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูล
ก็ได้มีการประเมินนะคะหลังผ่อนปลนระยะสองมาก็คือภาพรวมณวันนี้
ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ยังต้องระมัดระวังกันอยู่
และควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันต่าง
นายอนุทินก็แนะนำประชาชนนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัด
มีสี่สายพันธุ์ที่ต้องระวังรวมไปถึงไข้เลือดออกด้วย
เพราะว่าทั้งไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกถ้ามีโควิดสิบเก้าเข้ามาผสมด้วยทีนี้จะหนักเลยค่ะ
จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นตอนนี้ถ้ามีโอกาสไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดเอาไว้ก่อนทั้งสี่สายพันธุ์ ครับ
ถ้าฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หรือจัดการเรื่องของลูกน้ำยุงลายให้หมดไป
มันจะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนแล้วป้องกันโควิดสิบเก้าได้นะ
แต่เป็นการป้องกันเบื้องต้นเอาไว้นะคะไม่ให้มันมาผสมกันแล้วอาการจะหนักขึ้น
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายอนุทินไปเยี่ยมอาการของพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ
โรงพยาบาลถลังจังหวัดภูเก็ตที่ทำงานจนเส้นเลือดในสมองแตกอะค่ะ
เพราะว่าต้องช่วยป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นี่นะคะ คุณรัชนีกรธิระตันตยาภรณ์
ก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่า ตอนนี้นางรัชนีกรรู้สึกตัวดีสื่อสารได้
ขอบคุณคุณรัชนีกรและบุคลากรทุกคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก
ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนได้รับผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ
กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งค่ะจะดูแลบุคลากรอย่างสุดความสามารถนะคะ
สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม สอง รายค่ะ
เป็นชาวจังหวัดนราธิวาสเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันก่อนหน้านี้
ซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นลูกสาวของคนป่วยก่อนหน้านี้นะคะอายุสามสิบหกปี
และลูกเขยอายุสี่สิบสองปีเพราะว่าเขาไปเฝ้าคนป่วยค่ะ
ก็เลยติดนะคะสองรายนี้ตรวจเชื้อครั้งแรกไม่เจอนะคะไปตรวจซ้ำรอบสองเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ถึงจะยืนยันว่าป่วยโควิด สิบเก้า ไม่มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้เพิ่มนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยค่ะผู้ป่วยสะสมทั้งหมดคือ สามพันสามสิบสาม ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพค่ะ ครับ